กับคดีของทุนจีนสีเทานายตู้ห่าวอย่างที่ทราบกันดีว่า
การที่เขาเข้ามาฝังรกรากอยู่ในประเทศไทย
ทำธุรกิจจนเติบใหญ่ขนาดนี้ร่ำรวยขนาดนี้มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย
ต้องมีคนร่วมขบวนการหลายคนแล้วเมื่อวานนี้
ตำรวจสนยานวาครับได้คุมตัวบรรดาผู้ต้องหา
ที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยมาทำการสอบปากคำด้วยครับ
โดยคุมตัวพันตำรวจเอกหญิงวันธนารีกรชายานัน
ภรรยาของตู้ห่าวขึ้นรถควบคุมตัว
จะนำไปสอบประคำที่สำนักงานอายการสูงสุดถนนบรมราชชนนี
และต่อมาก็นำตัวนางพัชรินอิทธิวัฒนาครับ
คนนี้เป็นหุ้นส่วนคนสนิทของตู้ห่าว
แล้วก็มีผู้ต้องหารายอื่นๆมาร่วมสอบปากคำด้วยครับ
ตอนสอบประคำเนี่ยคุณผู้ชมเขาแยกเป็นสองกลุ่ม
คือข้อหาฟอกเงินเนี่ยมีห้าคน
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกหญิงวันธนารี
มีนายฉัดชัยลาบอำนวยเจริญ

นายสิทธิกรประภาจรัสวงศ์นางสุรสวดีทองเพิ่มพลอยครับ

คือโดนข้อหาสมคบกันกระทำผิดจำนวนสามคน
คือนางพัชรินนายสิทธิพงศ์ถือสัตว์เที่ยง
และนายสิทธิภัยบูลคำนินครับ
โดยการสอบประคำครั้งนี้เป็นการสอบประคำโดยคณะทำงานชุดใหญ่
แล้วก็มีอายการเป็นหัวหน้าชุดทำงานด้วยครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ท่านยืนยันว่าจะสามารถสรุปสำนวนคดี
ส่งอายการสูงสุดได้ทันกรอบระยะเวลา
คือบางคนห่วงเรื่องกรอบเวลานี่แหละว่าจะส่งทันหรือเปล่า
ขณะเดียวกันตำรวจสามารถไปจับกลุ่มตัว
ชุติพลจันชัยธนาทิพย์อายุห้าสิบห้าปี
คนนี้เนี่ยโดนหมายจับสารอาญากรุงเทพใต้
ไปโดนจับได้ที่หน้าสำนักสงฆ์ปากน้ำตะบนบางริ้น

ชุติพลเขาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่บอกเพียงว่า
เขาเนี่ยรับจ้างเปิดบัญชีม้าให้กับคนจีนในราคา สามหมื่น บาท ค่ะ
แต่เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเงินนะที่ผ่านเข้ามาในบัญชีเลย
ที่ได้รู้จักกับคนจีนเพราะว่าไปติดตั้งกล้องวงจรปิด
ที่ร้านจิ้นหลิงที่ผับจิ้นหลิง
ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนายชุติพลครับ
แต่ก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนยานาวาให้ดำเนินคดีต่อไป